เรื่องของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่า

เป็นคนที่แฝงตัวเข้ามาแล้วก็มาเรียก
พื่อที่จะให้นำศพออกมาจากโรงพยาบาล
คือแฝงตัวมาไม่ใช่คนของโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันซึ่งผู้เสียหายเนี่ยคือคุณไพรินนะคะแล้วก็นายวาสุเทพซึ่งเป็นลูกสาวกับลูกชายของผู้เสียชีวิต
พี่น้องเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกคุณพ่อประสบอุบัติเหตุรถชนและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

พฤศจิกายนที่ผ่านมาบ่ายสองโมง
คือพอพ่อเสียชีวิตลูกสองคนก็ชำระค่าใช้จ่าย เจ็ดพัน บาท
ให้กับโรงพยาบาลแล้วก็รอเพื่อจะนำศพออกมา

แต่ระหว่างที่ติดต่อนำศพพ่อออกมาเนี่ย

คล้ายกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอาสาบอก

เพราะว่าทุกคนก็งงเงินไม่รู้จะทำยังไง
เขาเนี่ยเอาใบมรณบัตรของพ่อไปจากพยาบาล
ติดต่อขอรับศพตอนนั้นเธอก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่า
แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเอาเอกสารของพ่อไปได้

จนกระทั่งทุ่มหนึ่งผู้ชายคนนั้นมาบอกกับเธอบอก
เนี่ยต้องเสียค่าขนรถศพนะค่ารถขนศพนะ
ค่าลงศพค่าดอกไม้หน้าศพด้วย
คิดรวมมาให้เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
เขาเธอกับน้องก็ไม่มีตังค์จ่าย
ก้อนนี้เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินรวมกันเพียงแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
ก็บอกผู้ชายคนนั้นไปบอกไม่มีเงิน
เยียดจนได้ให้เธอต้องซื้อดอกไม้วางหน้าศพทั้งหมด สี่พัน บาท
ก็ต้องยอมใช้วิธีไปขอหยิบยืมคนนู้นคนนี้มา
เพราะกลัวว่าจะนำศพของพ่อออกไปบำเพ็ญกุศลไม่ได้
หลังจากนั้นมาทราบว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนให้พ่อของเธอ
ศพเนี่ยพอเอามาตั้งก็เริ่มส่งกลิ่นค่ะ

เป็นคนที่ไม่มีตังค์คนหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีเงินทำศพพ่อแต่หนูก็ต้องยอมแบบเสียเอา ตังค์สี่พันเอาดอกไม้มาเพื่อพ่อ ก็เลยเหมือนแบบ ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับ
นี่ค่ะคือเป็นอาศัยจังหวะที่ผู้สูญเสีย
มีความงงมีความเหนื่อยล้ามีความไม่รู้ขั้นตอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วสวมลอยเข้าไปยัดเยียดค่ะทำศพค่าดอกไม้ค่าดำเนินการ
คือทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่โรงพยาบาลนะคะ
โดยนายแพทย์นิคมมะลิทองรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรียืนยันบอก
ผู้ชายคนที่คุยกับผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะ
แต่เป็นคนของร้านขายโรงศพและดอกไม้
เอาแล้วเข้ามาได้ยังไงนะคะมาสวมรอยหลอกลวงญาติผู้เสียชีวิต
โรงพยาบาลบอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้

และยืนยันว่าทางโรงพยาบาลไม่มีนโยบายแบบนี้นะคะ
ถ้าใครเจอแบบนี้ก็สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ค่ะ

เขาช้ำเขาเสียใจจะตายอยู่แล้ว
เขาสูญเสียอยู่แล้วไปซ้ำเติมเขาอีก
คือสวมรอยมันจะมีช่องว่างใช่ไหมคะ
โรงพยาบาลกับญาติที่สูญเสียใช่ไหมคะ
ก็กลายเป็นสวมลอยเป็นคนเดินเรื่อง
ก็เข้าใจว่าเป็นคนของทางโรงพยาบาลนะคะ
แล้วคนเขาก็อยากจะเอาทำเอาศพญาติรีบมาประกอบพิธีนะ